ซึ่งเราต้องไปตรวจสอบหน่อยจุดที่เกิดเหตุตรงนี้

แล้วนี่ผู้เสียหายค่ะ คือคุณรอพีซะประสาททองอายุ สี่สิบสี่ ปี
ตอนที่นักข่าวของเราไปถึงพี่พี่รอพีซ่าเนี่ยเปิดให้ดูบอกว่าดูสิ
เนี่ยคอพี่เนี่ยมันเป็นแบบนี้เห็นไหม โอ้โหเป็นแผลเลยอะ
ใช่ค่ะเป็นรอยแดงเพราะว่าอะไรตอนกระชากไงคุณ
คือมันขวนตัวสร้อยด้วยมือด้วยค่ะไม่ใช่แค่ที่คอนะ
ไหล่ด้วยลำตัวด้วยขาด้วยค่ะก็เลยถามไงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งพี่รอพิซาเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้ยตอนนั้นน่ะนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มากลับมาจากตลาดก็เนี่ยห่างจากร้านพี่ประมาณสักโลนึง
มาจอดแวะซื้อของเพิ่มเติมที่ร้านตรงนี้นี่แหละแล้วตอนที่จอดหน้าร้านน่ะนะ
มีผู้ชายคนนึงเนี่ยอายุมันน่าจะสักไม่เกินสี่สิบอะ
หมวกแก๊ปสวมหน้ากากอนามัยนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามฉันมาจอดประกบแล้วจู่มันคว้าปืนออกมา
เอาปืนมาจี้อีกมือนึงก็กระชากสร้อยคอทองคำของพี่ไป
คือพี่เขาสวมเส้นสองสลึงเอาไว้แล้วตอนนั้นน่ะนะ
ตัวพี่รอพิซ้าเนี่ยเขาขัดขืนสู้กับคนร้ายอยู่
บอกว่าโอ้โหแรงที่พี่มีพี่สู้สุดฤทธิ์เลยนะ
ประมาณสักสิบนาที
คนร้ายบาดเจ็บแล้วก็มีแผลถลอกไปทั่วตัวเลย
แล้วตอนนั้นคนร้ายมีการต่อว่าด้วยนะ

เหมือนกับแบบว่าเนี่ยเดี๋ยวจะยิงให้ตายที่หลังเลย
สู้จังอย่างนี้แล้วคือยื้อยุดกันจนสร้อยขาด
ทีนี้ค่ะตอนนั้นตัวของพี่รอพิซะ
เขาพยายามคว้าคืนมาได้ครึ่งหนึ่งไง
จังหวะนั้นคนร้ายมาเห็นท่าไม่ดีแล้ว

นี่เพราะฉะนั้นอยู่ที่พี่รอบิซาคืออีกครึ่งเส้นที่เหลือ
ทีนี้ค่ะก็ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจแล้วค่ะ
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ
วอเลยวิทยุสกัดจับ
แต่ว่าคนร้ายยังหลบหนีไปได้
ดังนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ฝากพี่ตำรวจด้วยนะคะ

ไล่กล้องวงจรปิดเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
จะได้นำตัวมาได้รวมถึงสร้อยอีกครึ่งเส้นที่เหลือ

คือคุณพี่เขาเนี่ยไปสู้เนี่ยระยะเวลาที่สู้กัน

ถ้าเกิดปืนนั้นเป็นปืนจริงแล้วเกิดมันยิงขึ้นมา

ว่าถ้าเจอแบบนี้จริงการสู้ก็เป็นอันตรายกับตัวเราเองนะ